ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าโอ้โห สามีก็เลิกไป
กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องไปหางานทำแล้วต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วย

ปรากฏว่าไม่รู้ยังไงนะฮะเธอบอกเธอไปดื่มเหล้า
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยดื่มเหล้า เมาฮะ
ไปถึงก็สมัครงานไม่ได้จะไปรับลูกที่โรงเรียนครูเขาก็ไม่ให้ โอ้โห
ไปอยู่ริมถนนเอาไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก่อนที่นักข่าวของเราจะไปคุยด้วยตรงนี้เนี่ยเอาขอดูภาพก่อนหน้านี้หน่อย
มีคนเห็นเธอไปอยู่นี่

ไปอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนนิมมารเหมิน

โวยวายเหมือนกับจะทำร้ายร่างกายตัวเองจะเดินลงถนนด้วย

เพราะว่าดูแล้วมึนเมาเลยล่ะ

นักข่าวก็มาดูนะฮะถาม
ถามมาเธอบอกเธอเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็บอกอย่างเมื่อกี้นี่แหละ บอกนี่น้อยใจชีวิตนะเลิกกับสามีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
วันนี้จะไปสมัครงานก็เลยแวะดื่มเหล้าซะ
แล้วดื่มเหล้าดื่มเหล้าครั้งแรกในชีวิตด้วย ไม่รู้กลุ้มใจหรืออะไรยังไงเมาฮะ สมัครงานไม่ได้จะไปรับลูกที่โรงเรียนครูเห็นแม่เมามาครูก็ไม่ให้อีก อืม ครูก็ไม่กล้าปล่อยเด็กกลับมาด้วยไงคะ เนี่ยเธอบอกเธอก็เลยเครียดนะก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปเรื่อย
มาถึงจุดตรงนี้หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนนิมมารเหมียน
เธอก็ลงมาเอะอะโวยวายจะเดินลงถนนคนก็เลยมาช่วยกันดึงไว้
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ล่าสุดสภ.ภูพิงรัชนิเวศนะครับ
รับตัวหญิงคนนี้ไปสงบสติอารมณ์แล้วนะฮะ
บอกเดี๋ยวจะรอให้สั่งเมาเรียบร้อยก่อนถึงจะปล่อยกลับบ้าน
ส่วนลูกก็ไม่ต้องเป็นห่วงทางตำรวจก็ประสานไปยังโรงเรียนแล้ว
แล้วก็แจ้งญาติเขาให้มารับเด็กเนี่ยกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว

ต้องเตือนกันการดื่มเหล้าไม่ใช่ทางออกของปัญหาอะไรทั้งนั้นนะคะ